ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยมันโหดเยี่ยมเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุเพิ่งยี่สิบหกปีนะฮะ
เขาเรียนอยู่ด้วยเรียนวิศวะช่างไฟปีสี่ช่างกลปฐุมวัน
แล้วทำงานไปด้วยเมื่อคืนนี้ขี่รถออกจากบ้านค่ะ
มีคู่อริขี่รถไล่ตามมารัวยิงไม่ยั้งนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตกระสุนเข้าร่างกายไปแปดนัดด้วยกันนะครับ
วนวนวน เลยวนเลย

นี่ฮะ ขี่รถมาตามประกบนี่ยิงใส่ไปแปดนัดก่อนนะ ค่ะ
ย้อนกลับมา ยิงใส่ต่ออีก
รวมแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดนัด ที่เราได้ยินเสียงปืนนะ โอ้โห ค่ะ
และที่ร่างของผู้ตายเนี่ยกระสุนเข้าไปแปดนัด
โหดเยี่ยมมาก
นี่เงากันขนาดนี้เลยเหรอ

นี่ฮะไปเสียชีวิตอยู่ริมกำแพงรั้วตรงนี้นะฮะ

เขาวิ่งหนีแล้วอะค่ะแต่ตอนนั้นคงโดนเข้าไปหลายหลายนัดแล้วเหมือนกันอะ

โอ้โหนี่คือมันไล่ตามมากะเอาให้ตายจริงเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่ถูกไล่ยิงเนี่ย
แล้วก็เสียชีวิตชื่อนายนพัฒน์สุวรรณวีนากุล

อายุยี่สิบหกปีเขาเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่
คณะวิศวกรรมไฟฟ้า ของเทคโนโลยีช่างกลปทุมวัน
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ปีสี่แล้วก็ทำงานไปด้วย
จักรยานยนต์ที่ขี่มาในภาพจากกล้องวงจรปิดตรงถนนเนี่ยฮะ
แยกกำนันแม้นเนี่ยเมื่อคืนนี้นะฮะ
เขาขี่เวสป้าสีดำมา
มาถึงแยกกำนันแม้นตรงนี้เนี่ย
คนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์
หมวกกันน็อกสีดำเนี่ย

ประกบไล่หลังมาแล้วยิงใส่ก่อน
พอเขาวิ่งหนีไปเนี่ยไป กลับรถมาตรงนี้
ยิงต่ออีก สิบเอ็ดนัดนะฮะ
แต่กระสุนเข้าร่างไปเนี่ยแปดนัดด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มห้าสิบนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ตรงนี้เป็นริมถนนอาคารพักอาศัยของพนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ซอยเทิดไทยแปดสิบหกหรือว่าแยกกำนันแม้น
เขตภาษีเจริญกรุงเทพ
หลังได้รับแจ้งเหตุกู้ภัยก็มาตำรวจก็มา
ท้องที่สอนอบางขุนเทียนนะครับ
น้องนัทหรือว่านายนพัฒน์เนี่ยนะฮะ

กระสุนที่เข้าไปเนี่ยเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัด

ชายโครงขวาหนึ่งนัดข้อมือขวาหนึ่งนัด ใต้สะดืออีกหนึ่งนัดต้นขวาอีกหนึ่งต้นขาขวาอีกหนึ่งนัด
หน้าแข้งขวาอีกหนึ่งนัดหัวไหล่ซ้ายอีกหนึ่งนัด และมีหัวกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
อีกหนึ่งหัวด้วยกัน นี่ฮะนภัส หรือว่านัทนะฮะเพิ่ง ยี่สิบหก ปีนะครับ
คุณพ่อหลังจากได้รับแจ้งเหตุ ก็มาที่ที่เกิดเหตุนะครับนี่คือน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
ก็แน่นอนแล้วฮะ พ่อก็โอ้โหบอกทำใจไม่ได้ ค่ะ
มาถึงไม่ทันได้ ดูใจอะไรลูกชายเลยลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว

ตอนนั้นเจ้าหน้าที่คลุมผ้าไปแล้ว
นี่ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิคะถึงได้ยิงกันโหดเยี่ยมขนาดนี้
จะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน หรือ ความขัดแย้งส่วนตัวหรืออะไรยังไง
แต่ที่แน่ก็คือน้องเขาเรียนอยู่ปีสี่วิศวกรรมไฟฟ้าเทคโนโลยีช่างกลปฐุมวัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปตามเรื่องนี้นะฮะ
แล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงมาด้วย
ทุ่มห้าสิบนาทีสามสิบสี่วินาที
มุมนี้อาจจะไม่เห็นเหตุการณ์มากนักแต่จะพอเห็นเนี่ยรถที่ขี่ไป แล้วมีเสียงปืน
ค่ะ เรียนเป็นจังหวะที่เขาวนกลับมาแล้วยิงซ้ำ

อันนี้ชุดสอง

นี่นะฮะ คือตอนที่ยิงชุดแรกแล้ววนกลับมาเนี่ยห่างกันแค่สักประมาณไม่กี่วินาที

แล้วกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงนะฮะ
วันนี้เราไปที่บ้านของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรนะฮะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสามทุ่มห้าสิบนาทีหกวินาที
นี่ฮะผู้เสียชีวิตขี่รถผ่านหน้าบ้านมุ่งหน้าไปทางแยกกำนันแม้นจุดเกิดเหตุ
จากนั้นสามทุ่มห้าสิบนาทียี่สิบสี่วินาที
จะเห็นจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยขี่ตามไปอย่างกระชั้นชิด
ก่อนที่สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะฮะ
จะเห็นคนร้ายขี่รถย้อนกลับมา
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับ
อยู่ระหว่างจุดเกิดเหตุกับบ้านของผู้ตาย
คือระยะห่างจากจุดเกิดเหตุสักสามร้อยเมตร
ห่างจากบ้านผู้ตายร้อยแปดสิบเมตร
กล้องนี้จะเวลาจะเร็วกว่าเวลาจริงสิบสี่นาทีนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุจะเห็นว่ารถของคนร้าย
ขี่มาแล้วชิดซ้ายชะลอความเร็ว
เหมือนกับมาดักรอนะ ค่ะ

พอรถของน้องนัท
ขี่ไปทางแยกกำนันแม้นจุดเกิดเหตุ
คนร้ายก็ขี่ตามไป
แล้วหลังจากเกิดเหตุสองนาทีเนี่ย
คนร้ายขี่ย้อนมาทางนี้นะ
มุ่งหน้าไปทางถนนบางแคร์
เราก็เลยแกะรอยรถของคนร้ายนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
กล้องนี้จะช้ากว่าเวลาจริงยี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้วขี่รถ
แล้วเลี้ยวขวาไปทางถนนบางแคจริงนะฮะ

ว่าคนร้ายเนี่ยขี่มาทางนี้
วันนี้ก็ต้องไปติดต่อรับศพกันนะครับ
ใช่ค่ะที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ญาติแล้วก็เพื่อนผู้ตายก็มารับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแถวถนนเทิดไทยค่ะ
ได้คุยกับพ่อของผู้ตายนะคะ

เพราะว่าลูกพ่อไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใคร
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาวกับใคร
ปกติแล้วลูกชายของพ่อที่พ่อรู้จักเนี่ย
เป็นเด็กตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน
ปีก่อนก่อนก็เคยถูกทำร้ายมาบ้างเหมือนกัน
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีสัญญาณอะไรเลย
พ่อบอกว่าอยากวอนสื่อและเจ้าหน้าที่

อุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
ท้าทายกฎหมายอย่างถึงที่สุด

เพราะว่าลูกผมเพิ่งจะมาได้เราเพราะลูกผม

ความจริงตั้งใจว่าเดี๋ยวจบปีสี่ปีนี้

เราได้คุยกับผู้ที่รู้จักกับผู้ตายคนหนึ่ง เขายืนยันนะฮะเขาบอกว่าเขาเห็น ผู้ตายมานานนะ
ยืนยันว่าเป็นคนดี ไม่ได้มีนิสัยก้าวร้าวนิติไปคุยด้วย
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกับลูกสาวของเขาลูกสาวเล่าให้ฟังเสมอ
บอกว่านัท หรือว่านายนพัฒน์เนี่ยนะเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงมาก
แต่ก็จะออกแนวใจถึงหน่อยใครมีปัญหาอะไรเนี่ยจะคอยไปเคลียร์ให้
เพราะเขาเป็นประธานรุ่นช่างกลปฐุมวัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน
ผู้ตายอาจจะเคยมีคู่อริหรือคู่กรณีต่างสถาบันมาก่อนหน้านี้
แล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยคงจะแค้นใจฝังใจอยู่หรือเปล่า
เมื่อคืนนี้เลยมาดักรอแล้วก็มาก่อเหตุ
พูดไม่ได้ทำนองนั้นเลย น่าจะเกี่ยวกับโรงเรียนแหละคู่อริกันไม่รู้ว่าแก้แค้นกันหรือเปล่า เปอร์เซ็นต์แก้แค้นมีเปอร์เซ็นต์เยอะ น่าจะเป็นไอ้คนผู้ตายเนี่ย
น่าจะไปทำอะไรเขาไว้สมมุติถ้ามีเรื่องมีราวเนี่ยเป็นคนที่จะจะนำโด่งเลยก่อนเลยจะจะโทรถามเลยว่าพี่มีอะไรโทรหาผมนะ ที่ลูกสาวบอกนะ ใช่ใช่ในแนวนั้นแหละไป ไปทั้งบูทั้งบุญน่ะไอเออมัน ไปเคลียร์ให้อะไรรู้ว่าไงครับ

เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยผู้ตายก็มีเรื่องบ้าง
ก็ตามภาษาเด็กวัยรุ่นอาจจะมีชกต่อยบ้างอะไรบ้าง
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหารุนแรงอะไร
เมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ตายเนี่ยเคยบอกกับเขา
เคยมาบ่นประมาณว่าเนี่ยเหมือนกับมีคนคอยตาม
แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นี่แหละ
ซึ่งมันโหดเยี่ยมรุนแรงเหลือเกิน ยิงถล่มกันแบบโอ้โหสิบเอ็ดนัด
แล้วพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ย เขาบอกว่าดูแล้วมันเหมือนมืออาชีพด้วยหรือเปล่า
มีมารอก่อนสะกดรอยตามเหมือนรู้เวลาที่เขาจะต้องออกไปทำงาน
ที่เขาจะออกไปเนี่ยคือออกไปทำงานนะเขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ซึ่งตรงนี้อาจจะมีคนชี้เป้าด้วยหรือเปล่า มูลเหตุ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเรื่องของต่างสถาบันคู่อริ ของคนร้ายนี่นี่มอเตอร์ไซค์ของคนร้ายมาละ
หรือว่าเรื่องการยิงผิดตัวแต่เท่าที่รู้ผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่ที่ทำงาน
ที่ผ่านมาก็เรียนไปทำงานไป ปัญหาก็มีบ้างเป็นแนววัยรุ่นทั่วไป
ซึ่งไม่น่าจะต้องถึงขั้นมายิงกันตายขนาดนี้
ประสบการณ์เขามันต้องมีแบบคนชี้เป้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ไม่รู้ใคร
ไม่รู้ว่าว่ามีปัญหากับใครเพื่อนที่ทำงานคนนอกหรือผิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ดูเหมือนมืออาชีพ
เห็นเหตุการณ์มันดูสลดมากมันยิงต้องแบบสิบเอ็ดนัดอย่างเงี้ย
แบบคือกะเอาให้ตายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่ามันจะแค้นอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้ว่ามันมันเป็นความแค้นหรือมันเป็นเอาสนุกเอามันหรือผิดคนอะไรอย่างเงี้ย
คดีนี้อยู่กับสนบางขุนเทียนนะครับท่านผู้ชมครับ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดจากปัญหา ของคู่อริต่างสถาบัน
ตอนนี้ตำรวจได้เรียกเพื่อนผู้ตายแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ข้อมูลแล้ว
กำลังไล่กล้องวงจรปิดในจุดต่างเพิ่มเติม
เพื่อแกะรอยการหลบหนีของคนร้าย
นี่นะฮะโอ้โห

แต่นี่มันมันโหดเยี่ยมมากนะถึงขั้นแบบวนรถกลับมายิงซ้ำแล้วยิงหลายนัดด้วยจนเขาตายอย่างนี้